ส่วนคู่นี้มีเรื่องกันมาก่อนแน่ล่ะนะครับ
มีเรื่องกันในช่องทางด่วน
รถมอเตอร์ไซค์เข้ามายังไงอันนี้ก็ไม่รู้แหละนะครับ
เจอรถเก๋งป้ายแดงครับชนซะล้มเลย
ถ้าเป็นเมื่อก่อนแบบเมื่อก่อนมันเหนื่อยอะไรอย่างเงี้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย ทำไมทำอย่างนั้นน่ะ

เฮ้ย เฮ้ย

ตามอันนี้เขาล้มเขาล้มเลย

นี่พี่ผู้หญิงพลเมืองดี
นะครับบอกผู้ชายที่มาด้วยกันตามดิตามดินี่แหละครับ
เหตุเกิดบนถนนบางนาตราดขาออกมุ่งหน้าชนบุรีครับ
สามทุ่มของยี่สิบสองพฤษภาคมที่ผ่านมาผู้ชายคนขี่มอเตอร์ไซค์
เข้าแจ้งความแล้วนะที่สพบังพลีนะครับแล้วก็เอาคลิปของพลเมืองดีเนี่ย
ทีมข่าวไปสอบถามนะครับโทรศัพท์สัมภาษณ์คุณเน็ต
คุณเน็ตผู้เสียหายเนี่ยเล่าบอกว่าเขายอมรับนะว่าเขาผิดที่ขี่มาในช่องทางด่วน
แต่ก่อนเกิดเหตุเนี่ยในคลิปตัวเขาเนี่ยถูกรถเก๋งปาดก่อน
เขาก็เลยเปิดหมวกกันน็อก แล้วบอกว่าทำแบบนี้ได้ไงอะ
จากนั้นเขาก็ขี่มอเตอร์ไซค์ไปตามทางปกติแหละ
แต่เข้าใจว่ารถเก๋งคงโกรธแหละก็เลยขับตามมา
จากนั้นนะปาดจากเลนขวาสุดมาซ้ายสุดเลยครับ

เขาไม่ทันตั้งตัวครับถูกชนเข้าปั้งล้มกลิ้งไปแล้วครับคุณผู้ชมฮะ
คือเขาบอกว่าแม่รถเก่งเนี่ยทำเกินไปหรือเปล่าเขาตายได้เลยนะ
ผมก็ไม่ทราบว่าเขาเป็นผู้หญิงผู้ชายครับคนขับแต่ว่าเป็นผู้ชายผมอยากจะบอกเขาว่า เกิดเป็นลูกผู้ชายอะ ทำอะไรอะมันต้องยอมรับมันต้องกล้ายอมรับครับผู้ชาย แฟร์ๆครับถ้าเป็นถ้าเป็นผู้ชายขับผมว่า ไม่แมนครับ ค่ะอืม ค่ะ ถือว่าอันนี้เคราะห์ยังดีที่ที่แบบว่าเหมือนเรา
ไม่ได้แบบเจ็บหนักหรือว่าสูญเสียแก่ชีวิตนะคะ
คุณเนสก็มีแผลถลอกนิดหน่อยนะครับ

แต่ว่าตำรวจสมภาพบังพลีบอกว่าเดี๋ยวจะตามตัวให้นะครับ